เรายังอยู่กับเรื่องราวของการรวมความสุดสวยที่เกิดขึ้นในฤดูกาล สองพัน
ก็ไม่แน่ใจว่ามีเรื่องของสาวสวยหรือเปล่านะครับ
เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยปกติเวลาผมบรรยายเกมก็จะเห็นทีมงานช่างภาพเนี่ยจับภาพสาวๆเยอะมากเลย
ช็อตพวกนี้จะถูกนำมาเล่นเยอะในทุกสัปดาห์
เพราะว่าเริ่มมีแฟนฟุตซอลสาวสวยเข้าไปดูเกม เยอะกันมากขึ้นแล้วนะครับ
นั่นก็หมายความว่า ฟุตซอลบ้านเรากำลังพัฒนานะครับ
ขึ้นสู่ความเป็นระบบอาชีพแล้วก็ได้รับการตอบรับจากแฟนกีฬามากขึ้นนะครับ
เพราะว่าลูกพวกนี้เนี่ยมันจะมีลูกยิงสวยเยอะมาก
แล้วก็ลูกเตะมุมอันนี้ก็เป็นหนึ่งลูกนะครับที่มีทั้งปัญหาในการเล่นนะครับ
แล้วก็มีทั้งเรื่องของกรณีศึกษาที่เรานั้นน่าจะต้องเอาไปดูกันในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
แต่ละลูกจะมีความยากและสวยงามแค่ไหนไปชมกันครับ

เฉียดลำตัวของนายทวารทีมเยือนเข้าไปแบบสวยงาม

ลูกนี้เกิดจากการทำฟาวล์ของทีมเยือนกรมทางหลวง
เป็นจังหวะที่ทีมเย่าศรีปฐุมโดยกิษณะกิ่งกังวาน
ส่งบอลต่อให้วันลบปานสมสวยหน้ากรอบเขตโทษ
แต่โดนสุธิพรกัดเจริญเข้ามาปะทะ
และก็เป็นกิจสนะที่เข้ามาซัดบอลแบบตรง
ลอดผ่านกำแพงตุงตะข่าย

แต่วีรยุทธ์บนเชียงรากจากราชนาวีทีมเยือน
และก็เป็นกฤษดาวงแก้วยิงบอลเล่นทางเข้าประตูไปแบบเฉียบขาด
แบบนี้สิครับเก๋าเกมจริง

นพดลต่อบอลให้กับบูโน่ก่อนเจ้าตัวจ่ายฝากกลับไป

ทำให้กัปตันทีมการท่าเรือฉวยโอกาสวิ่งเข้ามาสวนบอลส่งต่อให้อนุกูล
และก็เป็นทางมากอสยิงเลียดพื้นทะลุกำแพง
รอดขาผู้รักษาประตูเข้าไปแบบเด็ดขาดจริงๆ

แมชนี้เกิดขึ้นที่โรงยิมมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
บอลจังหวะนี้เป็นการทำฟาวของแข้งทีมเยือนของพรมงคล
ที่เข้ามาแย่งบอลจากอนันวัฒน์ทรัพย์อุดม
ทำเอาเจ้าตัวถึงกับร่วงเลยทีเดียว
และก็เป็นทางด้านกัปตันทีมกีรติเข้ามาหลอก
แล้วซัดด้วยขวาเสียบเสาแรก
ทำเอาคณิตสอนผู้พันถึงกับเก้าหัวเลยทีเดียว
ลูกเตะมุมถือเป็นการเล่นที่มีการทำประตูได้หลายครั้งในการแข่งขันฟุตซอล
ซึ่งเป็นการเล่นที่ผู้เล่นฝ่ายตรงข้าม
ต้องอยู่ห่างจากลูกบอลห้าเมตร
และผู้เตะจะต้องเตะลูกภายในสี่วินาที

ต้องผ่านการฝึกซ้อมและการเข้าขากันเป็นอย่างดีของนักเตะ
และ ห้า ลูกเตะมุมที่สามารถทำประตูได้สวยที่สุดของฤดูกาลนี้เป็นของใครกันบ้าง

จังหวะนี้เป็นอัครเดชช่วยขาย
ผู้เล่นทีมเจ้าถิ่นมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
เปิดบอลยาวให้อิทธิพลรุ่งแจ้ง

บอลพุ่งเข้าเสาแรกไปแบบเต็มประตู
จัดการทีมมเกษมบัณฑิตไปอย่างราบคาบ

เกมนี้แข่งขันกันที่บ้านของกรมทางหลวง
รับการมาเยือนของ แคช เอฟ ซี

เข้าประตูไปแบบเฉียบขาด

ผู้เล่นจากทีมเย่าห้องเย็นท่าข้าม
เตะมุมส่งบอลยาวมาให้เวนเดล
ก่อนเจ้าตัวจะยกเท้าขวาเกี่ยวบอลลง
จับจังหวะซัดเต็มข้อจะจ่อหน้าประตู
เร็วจนผู้รักษาประตูของแคทเอฟซี

อันดับที่

ชนี้กุ้งสายฟ้าสุราธานี

เป็นจังหวะที่นครคิดเห็นแข้งทีมเย่า
เตะมุมส่งให้ทศวรรษโพทอง

ซัดบอลด้วยขวาเข้าเสาสองตุงตะข่าย

ต้องยกให้กับจอมเก่าคู่นี้

แปบอลสั้นจากมุมสนามให้อำพลศรีระแก้ว
ก่อนเจ้าตัวจะซัดไกลด้วยขวาเต็มข้อ
บอลพุ่งมุดใต้คานเสียบเสาสอง

มีแคลร์เฟอร์ไพร่
มาเต็มอิ่มนะครับผมว่าน่าจะมีหลายลูกที่อยู่ในความทรงจำแล้วก็คนที่ทำประตูได้นะครับ
ก็คงจะเห็นตัวเองแล้วว่าจะต้องปรับแก้ไขอย่างไรนะครับเพื่อให้ลูกยิงนั้นเกิดความสมบูรณ์แบบมากขึ้น
มาทวงแชมป์นะครับที่จะสู้กับการท่าเรือเป็นแค่สองทีมแล้วก็จะมีทีมอื่นพร้อมที่จะสอดแทรกอยู่ที่เวลาในการเตรียมทีมแล้วก็การเสริมทัพผู้เล่นต่างชาติ
ในทุกๆปีที่ก็ดูการต่อหลังจากนี้นะครับ

เรามาดูลูกยิงสุดเทพกันบ้างนะครับ
ตลอดสัปดาห์ทุกครั้งของการแข่งขันเนี่ย

มันน่าสนใจเหมือนกันว่าลูกไหนจะเป็นลูกที่ติดอันดับความยอดเยี่ยม